มาแล้วค่ะคุณผู้ชมคดีใหญ่ที่หลายคนรอคอยนะคะ
แล้วก็คดีนี้ทำให้สังคมตั้งคำถามต่อกระบวนการยุติธรรมของไทย
ตั้งแต่ชั้นตำรวจถึงชั้นอายการคดีของบอสอยู่วิทยากรณีที่อายการสั่งไม่ฟ้อง
คือคดีนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปีห้าห้านะคะสี่ข้อหาด้วยกันที่บอสเนี่ยโดนแจ้งความไป
หนึ่งขับรถเร็วกว่ากฎหมายกำหนดคดีนี้ขาดอายุความ
สองไม่หยุดให้การช่วยเหลือคดีนี้ขาดอายุความ
สามขับรถในขณะมึนเมาคดีนี้ตำรวจสั่งไม่ฟ้อง
และสี่ก็คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
คดีนี้แหละค่ะที่เป็นคดีที่สังคมตั้งคำถามเยอะ
เพราะในที่สุดแล้วชั้นอายการมีคำสั่งไม่ฟ้อง
กลายเป็นว่าพอสังคมกดดันเนี่ยนะคะก็เลยมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสามชุด
แรกของตำรวจชุดที่สองที่นายกให้ตั้งขึ้นมาโดยมีอาจารย์วิชามหาคุณเป็นคนตั้ง
แต่ชุดนี้ชุดของอายการที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าขอเวลาในการทำงานเจ็ดวันเมื่อวานนี้ครบเจ็ดวัน
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยค่ะคุณผู้ชมเอาล่ะตอบคำถามก่อน
ว่าคดีนี้หลังจากที่อายการสูงสุดก็คือตัวรองอายการสูงสุดคุณเนธนาคศุกร์
คำสั่งไม่ฟ้องไปแล้วข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายคำถามของสังคมคือ
อ้าวแล้วทำอะไรบอสได้อีกบ้างอ้าวคดีนี้ถึงถึงที่สุดหรือยังนะคะ
คำตอบคือคดีนี้ยังไม่ถึงที่สุดนะคะฟังแบบนี้สบายใจขึ้นได้
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปดูตามปวิอาญามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ย ในคำสั่งในกฎหมายข้อนี้
ชัดเจนเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าปรากฏหลักฐานใหม่
นำไปสู่การสืบสวนสอบสวนแล้วสามารถเอาผิดได้
คดีนี้สามารถเอากลับมาทำไมดิฉันไม่ใช้คำว่ารื้อคดีนะคะ
รื้อคดีเนี่ยก็ต่อเมื่อหนึ่งสารพิพากษาถึงที่สุดแล้ว
สองคดีขาดอายุความแต่ข้อหานี้มันยังไม่ขาดอายุความ
ยังมีอายุความอีกเจ็ดปีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคดีนี้ยังไม่ถึงที่สุด
แล้วที่บอกว่าหลักฐานใหม่ที่ปรากฏนั่นก็คือหลักฐานเรื่องของความเร็วรถ
ความเร็วของรถเมื่อวานนี้อาจารย์ ท่านนี้นะคะอาจารย์ปรเมศก็มาในรายการ
ถามตรงตรงกับคุณจอมขวัญด้วยเรื่องของความเร็วรถนี่แหละค่ะ
ที่เป็นประเด็นปัญหาว่าเอ๊ะท้ายที่สุดแล้ว
หนึ่งความเร็วรถเนี่ยเท่าไหร่กันแน่สองลักษณะการชนเป็นการชนยังไง
หลักฐานใหม่ไม่ใช่เกิดขึ้นใหม่หลักฐานใหม่เกิดขึ้นณวันนั้น
วันนี้คลิปนี้แหละค่ะแต่หลักฐานชิ้นนี้ไม่ถูกบรรจุในสำนวนคดี
ของชั้นพนักงานก็คือตำรวจแล้วอายการก็สั่งไม่ฟ้อง
ประเด็นที่อายการสั่งไม่ฟ้องเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปดูสำนวนเนี่ย
วันนั้นเนี่ยนะคะสำนวนเนี่ยก็คือความเร็วของบอสที่บอสขับรถวันนั้น
เขียนไว้ในสำนวนคือ เจ็ดสิบเก้าจุดสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง
นี่แหละคุณ แต่ที่บอกว่าเป็นหลักฐานใหม่ก็คือดรสะทนวิจารณ์วรรณลักษณ์
ดรสะทนเนี่ยเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาฟิสิกส์วันนั้นเป็นที่ปรึกษาที่ลงพื้นที่
ไปกับพันธุ์ตำรวจโทษธนสิทธิ์แตงจันทร์ลงไปด้วย
ตอนแรกเนี่ยดรสะทนเนี่ยบอกว่ามีการคำนวณกันและหลักฟิสิกส์นะคะ
ความเร็วของบอสที่บอสใช้ในการขับรถเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
คุณดูนะสภาพเฟอรารี่ค่ะสามสิบสองล้านเป็นแบบนี้
แสดงว่าต้องชนแรงมาก ดรสะทนบอกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ให้ความเห็นต่อตำรวจไปแล้ว แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม
ถึงในสำนวนเนี่ยมันกลายเป็นว่า เจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
พลตำรวจโทสุจารุวัฒน์วัยสยะ
ก็ไปให้ความเห็นกับชุดคณะกรรมธิการ
ตำรวจก็บอกว่าดรสะทนเป็นคนเปลี่ยน
เปลี่ยนความเร็วรถด้วยวิธีการคำนวณใหม่
คือถ้าเกิดว่าใครเรียนฟิสิกส์เนี่ยก็จะทราบว่าวิธีการคำนวณความเร็วเนี่ย
วีก็คือความเร็วเท่ากับระยะทาง
หารด้วยเวลาที่สามารถเปลี่ยนความเร็วรถได้
เพราะบอกว่าไปตรวจระยะการชนกันใหม่
คุณเห็นไหมตอนแรกบอกว่าชนตรงใช่ไหม

จากเดิม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็เลยกลายมาเป็นเจ็ดสิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็เลยทำให้อายการสั่งไม่ฟ้อง
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีหลักฐานใหม่แบบนี้นะคะ
ดรสะทนบอกว่ายังยืนยันคำเดิม

ผมไม่เคยเปลี่ยนคำให้การหรือเปลี่ยนความเร็ว
ผมยังยืนยันว่าการชนของบอส
ความเร็วของบอสอยู่ที่๑๗๗กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วลักษณะการชนคุณเห็นไหมคะคือทนายความของฝ่ายบอสเนี่ยพยายามที่จะต่อสู้
ในประเด็นที่ว่าดาบตำรวจวิเชียนเนี่ยขับรถตัดหน้ากระทันหันแล้วบอสเนี่ยขับอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นแปลว่าดาบวิเชียนเนี่ยประมาท
ส่วนบอสเนี่ยที่ชนแบบนั้นคือ
เอาล่ะนี่คือหลักฐานชิ้นใหม่เรื่องของความเร็วรถ
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เดี๋ยวก็ต้องมีการเอ่อ
สอบปากคำดรสะทนเพิ่มเติมด้วยนะคะ
แล้วก็ต้องเชิญท่านไปให้ความเห็นเพิ่มเติมด้วย
ทีนี้คุณผู้ชมอีกหนึ่งประเด็นนั่นก็คือเรื่องของโคเคน
โคเคนวันนั้นเนี่ยคุณหมอจากรามาก็ให้ความเห็นไปแล้วว่า
มีโคเคนในเลือดนะคะแล้วมีแอลกอฮอล์ในเลือด
แต่ประเด็นนี้ตำรวจไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาเรื่องของยาเสพติด
เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหานี้ด้วย
แปลว่าคดีที่จะทำใหม่มีสองคดีก็คือหนึ่ง
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
สองความผิดฐานเสพโคเคน
สองคดีนี้ต้องตั้งต้นกันใหม่คุณผู้ชมสบายใจนะคะ
ฟังเสียงคุณประยุทธ์เพชรคุณรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดค่ะ
คณะทำงานของเราตรวจสำนวนโดยละเอียดแล้วไม่มีหลักฐานชิ้นนี้
ไม่มีข้อเท็จจริงใดๆซึ่งจากดรสะทน
นี่คือพยานหลักฐานใหม่ตามนัยยะปวิอาญามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดวิอาญา
เป็นพยานสำคัญและจะนำไปสู่การพิสูจน์ผิดถูกคดีนี้ได้
ทางคณะทำงานจึงมีความเห็นกราบเรียนท่านอัยการสูงสุด
ให้แจ้งไปยังพนักงานสอบสวนให้เริ่มต้นสอบสวนคดีนี้ใหม่
เพื่อดำเนินคดีในบอสในข้อหานี้ต่อไป
ในส่วนเสพโคเคนยังไม่มีการแจ้งข้อหาไม่เดิมที
ก็จะแจ้งให้ดำเนินคดีควบคู่กันไป
เอาล่ะแปลว่าคดี นี้ต้อง รื้อทำ กันใหม่ สอง คดีนะคะคุณผู้ชมคณะทำงานของเรา ตรวจสำนวนโดย ละเอียดแล้วไม่

เพราะว่าอายการสูงสุดตอนนี้ส่งคำสั่ง
แล้วก็ความเห็นไปที่ตำรวจแล้วนะคะ

ทีนี้เราก็ถามอาจารย์ปรเมฆเมื่อวานนี้
อาจารย์คะคดีนี้ทางญาติดาบตำรวจวิเชียน
ไม่ติดใจเอาความแล้วอ้าวแล้วใครล่ะ

อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมอธิบดีอายการ
สำนักงานคดีอาญาธนบุรีบอกว่า
ถ้าญาติไม่ติดใจที่จะฟ้อง
อายการสามารถเป็นตัวแทน
ในการดำเนินการฟ้องร้องแทนได้

มันเป็นความผิดที่ไม่ใช่ความผิดต่อส่วนตัว
แผ่นดินเป็นเป็นผู้เสียหาย
พนักงานอายการก็ทำหน้าที่แทนไป
คืออย่าไปห่วงว่าใครจะฟ้อง
เอาว่าถ้าพยานหลักฐานพิสูจน์ได้ฟ้อง
อายการมีหน้าที่คนฟ้องสองคน
คือผู้เสียหายกับพนักงานอัยการครับ
ก็สรุปสุดท้ายแล้วนะคะคุณผู้ชม
คดีนี้ที่หลายคนรอคอย
สรุปแบบนี้นะคะว่าตั้งต้นกันใหม่ค่ะ

ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
สองความผิดเรื่องของคดียาเสพติด
นับจากนี้ไปสองคดีนี้จะมีอายุความคือสิบปี

หรือมาสอบสวนและเริ่มต้นแจ้งความดำเนินคดีใหม่ได้นะครับ